มีสัญญาณที่ดีของชาวนาผู้ปลูกข้าวนะครับ
ที่ปีนี้น่าจะได้ลืมตาอ้าปากกันมากขึ้นนะครับ
เนื่องจากราคาข้าวเปลือกตอนนี้เกือบทุกชนิดนั้นปรับราคาเพิ่มสูงขึ้นนะครับ
โดยเฉพาะข้าวหอมมะลิปีนี้ราคาสูงเป็นประวัติการในรอบ ห้า ปี
เนื่องจากรัฐบาลได้เร่งระบายสต๊อกข้าวที่ค้างอยู่จนหมด
และราคาตลาดโลกก็ปรับเพิ่มสูงขึ้นด้วย
เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
ราคาข้าวเปลือกหอมมะลิใหม่ปีนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทต่อตัน
จาก หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อตันในปี หกสิบ
หรือเพิ่มขึ้นเฉลี่ย หกถึงเจ็ดพัน บาทต่อตัน
ข้าวเปลือกเจ้าปีนี้ราคา แปดพันห้าร้อย บาทต่อตัน
จาก หกพันห้าร้อย บาทต่อตันในปี หกสิบ
เพิ่มขึ้นเฉลี่ย สองพัน บาทต่อตันค่ะ
นายกสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยบอกว่า
สาเหตุที่ทำให้ราคาข้าวไทยเกือบทุกประเภท
ราคาเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะข้าวเปลือกหอมมะลิปีนี้
ถือเป็นราคาสูงสุดในรอบ ห้า ปี

เนื่องจากได้รับความเสียหายจากอุทธกภัยที่ผ่านมา
ประกอบกับการเร่งระบายสต๊อกข้าวเก่า

รวมทั้งความต้องการจากตลาดโลกเพิ่มมากขึ้น
ทำให้ภาพรวมราคาข้าวปีนี้ดีขึ้นค่ะ
ปีนี้เนี่ยข้าวหอมมะลิเนี่ย ราคาพุ่งสูงขึ้นมาก
นะเพราะเราไม่มีสต๊อกเหลืออยู่แล้ว
ข้าวหอมมะลิเนี่ยตอนนี้ ซื้อขายกันประมาณ หมื่นเจ็ดพัน นะครับต่อเกวียนนะฮะ

ตั้งแต่ตั้งแต่ผมว่าสูงกว่าตอนช่วงรับจำนำซะอีก
เพราะว่า มันที่หนึ่งเราไม่มีสต๊อกเหลืออยู่ที่จะมาดึงราคา
ที่สองก็คือความต้องการในตลาดที่ปีที่ผ่านมาเนี่ย

เพราะว่าการแข่งขันเราในตลาดโลกเนี่ยมันแข่งขันได้ดีขึ้น
นะฮะเพราะฉะนั้นปีนี้ก็เป็นปีทองของของข้าวหอม
ส่วนทิศทางการส่งออกข้าวไทยปีนี้
คาดว่ามีปริมาณส่งออกอยู่ที่ เก้าล้านห้าแสนตัน

ที่มีการส่งออกสูงสุดในประเทศกว่า สิบเอ็ดล้านหกแสนตัน
เนื่องจากระบายข้าวเก่าในสต๊อกหมดแล้ว
จึงทำให้ปริมาณข้าวเพื่อการส่งออกลดลง
ทำให้ไทยขาดแคลนข้าวเก่า
ป้อนตลาดต่างประเทศแถบแอฟริกา
ที่นิยมบริโภคข้าวเก่าด้วย
นายกสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทย
ยังกังวลสถานการณ์เงินบาทที่แข็งค่าต่อเนื่อง
ส่งผลกระทบให้ข้าวไทยแพงกว่าประเทศคู่แข่ง

ค่าเงินบาทไทยแข็งค่าเพิ่มขึ้นร้อยละ

อัตราแลกเปลี่ยนแทบไม่มีการเปลี่ยนแปลง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน